เดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบาย แต่ปัญหามันเกิดขึ้นก็ตรงที่พอสแกนจ่ายเสร็จปุ๊บ ห้าร้อยบาทเนี่ย คือมันไปเข้าบัญชีของคนอื่น ใช่ค่ะ
ไม่ได้เข้าบัญชีทางปั๊ม ค่ะ มันไม่ใช่บัญชีปั๊ม ไม่รู้ว่าความผิดพลาดมันเกิดขึ้นแบบไหนอะไรยังไงนะ
ค่ะ คือถ้าจะไปไล่เอาเงินคืนมันก็ต้องโอ้โหต้นทางโอนมาอะไรมาใช่ไหม
ค่ะ คือคุยกันไปคุยกันมาเออจะเอายังไงอะไรยังไงคือลูกค้าเขาบอกเอาผมก็โอนไปแล้วก็คุณให้อันนี้มา
ผมก็สแกนไปนี่มันก็ต้องใช่สิทางปั๊มเขาก็เถียงไปเถียงมา
ปรากฏว่าตำรวจสายตรวจผ่านมาพอดีตำรวจบอกเอางี้ ถ้าเกิดแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้เนี่ย
ถ้าปกติตามขั้นตอนของปั๊มเขาทำยังไง เขาบอกว่า อ๋อก็ ก็หักเงินพนักงานที่ที่ทำหน้าที่สำหรับรถคันนี้ไง ค่ะ หักเงิน
ปกติทุกปั๊มก็จะทำแบบนี้ มีหนุ่มคนหนึ่งค่าแรงเขาบอกวันละไม่กี่ร้อยอะ สามร้อยกว่าบาท
ตำรวจบอกเอาอย่างงี้ดีกว่าผมจ่ายให้ห้าร้อย โอ้โหตำรวจห้าร้อย
สงสารน้องเขา จ่ายให้เองเลยห้าร้อยบาทครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ถ้าเกิดพี่เขาเนี่ยยืนยันว่าเขาโอนไปแล้วเนี่ยมันมันไม่
เนี่ยแต่พี่เขายืนยันว่าเขาจ่ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดพี่เขาไปเลยเนี่ยโดยที่
น้องเขาจะต้องจ่าย ใช่ค่ะ น้องเขาต้องจ่าย
เงินรายวันได้เท่าไหร่วะ สามร้อยสามสิบเอ็ดบาท ประมาณ
น้องเขาต้องจ่ายถ้าถ้าในกรณีที่ลูกค้าไม่จ่ายหนูทำอะไรลูกค้าไม่ได้ไม่เป็นไรลูกค้ายืนยันแล้วหนูก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ เท่าไหร่นะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันคือไล่กันไปไล่กันมา
แล้วไปไล่เก็บเงินกันไม่ได้เนี่ยทำยังไงก็หักค่าแรงเด็กไง
คือเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยที่ทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยพนักงานปั๊มเนี่ยค่าแรงวันละสามร้อยสามสิบเอ็ดบาท
พี่ตำรวจคนนี้บอกผมจ่ายเองเลยจบไหมหลังจากถามว่าเออน้องได้ค่าแรงเท่าไหร่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเสียงชื่นชมมาเยอะเลยนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของตำรวจที่เข้ามาจัดการปัญหาตรงนี้นะครับ
วันนี้เราไปคุยกับตำรวจท่านนี้นะครับ
สิบตำรวจเอกพลวัฒน์ดาวังหรือว่าหมู่เม่น
หมู่เม่นตำรวจในคลิปเนี่ยฮะบอกเอางี้ผมจ่ายเองแล้วกันจบไหมห้าร้อย

คือหมู่เม่นบอกว่าอย่างนี้ฮะหลังจากที่ถามไปถามมาว่าเขาจะเคลียร์อะไรกันยังไง
พอมีเหตุเกิดขึ้นแล้วมาดูเหตุตรงนี้เนี่ย
พอเห็นว่าน้องเนี่ยพนักงานปั๊มเด็กหนุ่มคนนี้ต้องถูกหักเงินจากค่าแรง

ค่าน้ำมันห้าร้อยค่าแรงวันละสามร้อย

ทำงานสองวันนะก็เห็นใจอยากให้เรื่องเนี่ยมันจบโดยเร็ว
แล้วน้องไม่ต้องถูกหักค่าแรงก็เลยใช้เงินนี่แหละ
ความจริงแล้วเงินตรงนี้เนี่ยหมู่เม่นบอก
เป็นเงินที่รุ่นพี่ตำรวจเนี่ยใส่ซองมาช่วยงานแต่งงาน

เอามาเลยเอามาจ่ายแทนน้องดีกว่า
เพราะว่าผมเองก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเหมือนกัน
ตอนเป็นเด็กหนุ่มอายุพอกับน้องพนักงานปั๊ม
ก็เคยเข้ามาทำงานในเมืองใหญ่
การถูกหักค่าแรงนี่มันคือเรื่องใหญ่มาก
เงินห้าร้อยบาทอาจดูไม่เยอะ
แต่เด็กหนุ่มคนนึงที่ทำงานหาเลี้ยงตัวเองเนี่ย
เลี้ยงครอบครัวด้วยค่าแรงวันละสามร้อยกว่าบาท

ของเขาเนี่ยเขาอาจจะกินเป็นสัปดาห์ก็ได้

ผมก็ควักตังค์ให้พนักงานจะได้จบ
บอกอย่าจบนะป่า

เขาก็ขอบคุณนั่นแหละครับน้องน้องเขาก็ขอบคุณ
ทำงานตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้าแล้วเมื่อก่อนอะ
ก็เลยเข้าใจว่าประกาศมาทำงานแบบนี้
การมาทำงานที่แบบอยู่ในอยู่ในเมืองเมืองใหญ่

ถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฉุกละหุกขึ้นแบบเนี้ย
แล้วน้องมันเพิ่งเป็นเด็กอายุแค่สิบแปดสิบเก้าปีเนี่ย

แล้วตังค์ห้าร้อยบาทเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ย

บางคนอยู่ได้สี่ห้าวันนะครับ
ก็อ่า พอดี
มีซองที่รุ่นพี่เขาใส่มาให้เหลือ

ออกกับรุ่นพี่ทำบุญกันไปคนละครึ่งแล้วกัน
ก็คิดแบบนี้ อ่า
นี่ฮะหมูเม่นนะครับทุกผู้ชมครับ
พันธุ์ตำรวจเอกวิโรธตัดโสภูมิกับการสพบังพลี
บอกว่าทราบเรื่องนี้แล้ว
การปฏิบัติหน้าที่ของสายตรวจนายนี้เนี่ย
ถือว่าโอ้โหชั้นยอดเลยยอดเยี่ยมเลยนะ
เตรียมจะควักเงินคืนให้หมู่เม่นด้วย

เงินที่หมู่เม่นเนี่ยช่วยพนักงานปั๊มคนนี้

เด็กผี ปีศาจแดง ปีนี้
อาจจะผิดหวังกันมาทั้งปีทั้งฤดูกาล

แต่เรื่องนี้หมูเม่นเนี่ย ขอให้สมหวังในปีหน้า
นี่มีคนแซวเข้ามานะคะบอกยศในสิบใจในร้อย
ใจไหนเกินร้อยค่ะเพราะว่าใจไหนห้าร้อย